ศาลจังหวัดทองผาภูมิก็ได้มีคำพิพากษาคดีนี้นะครับตามข้อหาที่ทางพนักงานอัยการได้ฟ้องไปอย่างที่นำเรียนตอนต้น
โดยผมขอไล่เลียงผลคำพิพากษาโดยสรุปสั้นๆดังนี้นะครับ
ในส่วนของนายเปรมชัยกรรณสูตรผู้ต้องหาที่หนึ่งจำเลยที่หนึ่งเนี่ย
ยกฟ้องข้อหาร่วมกันเก็บหาของป่าในเขตป่าสงวนแห่งชาติ
ข้อหาร่วมกันมีซากสัตว์ป่าคุ้มครองคือเสือดำไว้ในครอบครอง
ข้อหาร่วมกันมีซากสัตว์ป่าคุ้มครองเสือดำไว้ในครอบครองโดยไม่รับอนุญาตจำคุกสี่เดือน รวมจำคุกสิบสามเดือนที่
นางนาทีเรียมเรียมแสนแม่ครัวเนี่ยนะ
ศาลลงโทษในข้อหาร่วมกันมีซากสัตว์ป่าคุ้มครองคือเสือดำ ไว้ในครอบครอง โดยไม่รับอนุญาตจำคุกสี่เดือนปรับ หนึ่งหมื่น บาท
โทษจำคุกรอการลงโทษไว้มีกำหนด สอง ปี ยกฟ้องข้อหาร่วมกันมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ข้อหาร่วมกันพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต ข้อหาร่วมกันพาอาวุธปืน ไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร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
เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าจำคุกสี่เดือน ข้อหาล่าสัตว์ป่าในเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าจำคุกหนึ่งปี ข้อหาเก็บหาของป่าในเขตป่าสงวนแห่งชาติจำคุกหนึ่งปี รวมจำคุกสองปีสิบเจ็ดเดือน ในส่วนนี้ไม่มีในส่วนของที่สี่ไม่มีข้อหายกลงเต็มทุกข้อหาบาทพร้อมดอกเบี้ยร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปีนับตั้งแต่วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์สองห้าหกหนึ่งเป็นต้นไปจนกว่าจะชำระเสร็จนะครับก็นี่คือผลคำพิพากษาโดยสรุปทั้งหมดที่ศาลจังหวัด

ใช้เงินค่าเสียหายนะครับจากการกระทำผิดคือล่าสัตว์ครั้งนี้เป็นเงินสองล้านบาท
ขออนุญาตอธิบายขั้นตอนหลังจากที่ศาลท่านมีคำพิพากษาคืออ่านวันนี้นะครับ
ตามกฎหมายแล้วเนี่ยถ้าคู่ความฝ่ายใดไม่ว่าจะเป็นฝ่ายพนักงานอัยการหรือฝ่ายจำเลยทั้งสี่
ถ้าไม่พอใจผลคำพิพากษาของศาล ก็สามารถที่จะอุทธรณ์คำพิพากษาของศาลได้
นะครับภายในหนึ่งเดือนนับตั้งแต่วันนี้นับแต่วันที่ศาลอ่านคำพิพากษา
สามารถที่จะอุทธรณ์คำพิพากษาได้ถ้าไม่ทันคัดเอกสารยังไม่แล้วเสร็จ
หรือยังอยู่ในขั้นตอนเรียงอุทธรณ์อะไรก็แล้วแต่ก็สามารถที่ขยายเวลาได้
แล้วแต่แล้วแต่ตัวคู่ความนะครับ ทีนี้ จะเล่าในส่วนที่สองคือในส่วน
จะกำหนดหลักเกณฑ์ไว้ว่าเมื่อเสร็จกระบวนการตัดสินของศาลชั้นต้นแล้วเนี่ย
ถ้อยคำสำนวนทั้งหมดรวมทั้งคำพิพากษาทั้งหมดนะครับ
ก็จะถูกรวบรวมส่งไปให้ อธิบดีอัยการศาลสูงภาคเจ็ด
ซึ่งจะมีทีมงานของอัยการศาลสูงภาคเจ็ดนะครับเป็นคนพิจารณา คดีทั้งหมดโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
ว่าการที่ศาลตัดสินอย่างนี้ทางอัยการศาลสูงภาคเจ็ดจะเห็นด้วยหรือเห็นต่างอย่างไร
ถ้าเห็นด้วยก็ไม่อุทธรณ์นะครับแต่ถ้าเห็นต่างก็ต้องยื่นอุทธรณ์ในประเด็นที่เห็นต่างไป
ถ้าเห็นว่าลงน้อยไปควรจะลงมากกว่านี้หรือไม่อย่างไร
ทั้งหมดก็จะเป็นดุลพินิจของคณะอัยการซึ่งกำกับดูแลโดยท่านอธิบดีอัยการศาลสูงภาคเจ็ด

ซึ่งแน่นอนว่าทางอธิบดีอัยการศาลสูงภาคเจ็ดถ้าอุทธรณ์ก็ต้องอุทธรณ์ภายในสามสิบโทษทีภายในหนึ่งเดือน
นับแต่วันนี้ด้วยเช่นกัน
รูปแบบก็จะเป็นประมาณนี้ในขั้นตอนระเบียบปฏิบัติและขั้นตอนกฎหมาย
ก็พูดง่ายๆคือว่าเมื่อศาลตัดสินวันนี้แล้วภารกิจของคณะของอัยการคณะทำงานของอัยการทองผาภูมิก็ดี
ของท่าน สมเจตอำนวยสวัสดิ์ซึ่งเป็นหัวหน้าคณะทำงานก็ดี
ก็จะเสร็จภารกิจ ภารกิจทั้งหมดก็จะถูกส่วนโอนโอนต่อภารกิจ
ให้กับทาง ศาลสูงภาคเจ็ดเสมือนกันกับของทางศาลยุติธรรมท่าน
ถ้าศาลชั้นต้นตัดสินยังไงแล้วก็ถือว่าเสร็จภารกิจของศาลชั้นต้น
ถ้าคู่ความฝ่ายใดอุทธรณ์ฎีกาขึ้นมาตามขั้นตอนกฎหมายนะครับ
ก็จะถูกส่งต่อให้ศาลอุทธรณ์พิจารณาต่อไป
ซึ่งจะเป็นลักษณะของการออกแบบของกระบวนการยุติธรรมที่ถ่วงดุลกัน

และตรงนี้ไม่ต้องกังวลว่าจะเป็นการไม่ต่อเนื่อง
ว่าไม่ต้องกังวลว่าจะเป็นการขาดตอน
เพราะเหตุผลที่กระบวนการยุติธรรมออกแบบมาอย่างเงี้ย
ต้องการให้คณะผู้พิพากษาที่ในศาลอุทธรณ์ก็ดี

ว่าเป็นไปตามข้อเท็จจริงทางคดีหรือไม่

แล้วก็จะใช้ดุลพินิจลักษณะของการ

และคณะผู้พิพากษาที่ศาลอุทธรณ์